โทนโคราชที่ให้จังหวะทำนองการสื่อสารเป็นแบบดนตรีพื้นถิ่น
ทุ้มและแหลมผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นซอโคราช
ปีแก้วหรือปีโคราช
กลองทั่งรวมถึงเครื่องประกอบจังหวะ
อย่างฉิ่ง ฉาบเล็กและฉาบใหญ่ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนา